ทุกผู้ชมครับก็ไม่รู้ว่าจะมาพร้อมกับเปิดเทอมหรือยังไรนะฮะ
แก๊งวัยรุ่นไล่ตีกันไล่ทำร้ายกันเนี่ย
วันนี้มีอีกนะครับแถวถนนพระรามสามนะครับ
ชาวบ้านนี่โอ้โหตกออกตกใจกันหมด
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่ขนาดไอ้คนที่ถูกตีเนี่ยมันหนีไปแล้วนะ ยังไปตีมอเตอร์ไซค์ของมันต่อ
เออทำไมอะ คือแบบยังไม่สะใจพอหรือแบบยังไง เนี่ย
ไม่รู้โกรธแค้นกันมาแต่หนไหนนะฮะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะครับ
ยกพวกรุมทำร้ายกับคู่อริกลางถนนนะฮะคือไม่
วหน้าชุมชนเชื้อเพลิงพัฒนาฝั่งตรงข้ามซอยอมร
ผู้ชายที่ถูกรุมตีก่อนเนี่ยนะวิ่งหนีไปแล้ว
แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ยังไม่หนำใจนะครับ
ทุบรถจักรยานยนต์ที่เขาจอดทิ้งเอาไว้
ก็ตีแบบไม่ยั้งอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
เสร็จแล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์ที่เพื่อนจอดรออยู่
แล้วก็หลบหนีกันไปเกิดขึ้นเมื่อบ่ายสามเมื่อวานนี้
วันนี้คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับไปถามชาวบ้านในชุมชนเชื้อเพลิงพัฒนา
ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุชาวบ้านก็ยังจับกลุ่มคุยกัน
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะแล้วก็บอกว่าทั้งสองกลุ่ม
เนี่ยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกันมามากันเป็นกลุ่มทั้งสองกลุ่มนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุก็รุมทำร้ายกันแล้วมีคนหนึ่งที่บาดเจ็บ
เป็นเด็กผู้ชายอายุน่าจะสักประมาณสิบหกสิบเจ็ดคนนี้ไปไหนไม่ได้
เพราะถูกฟันเข้าที่คอจนเลือดไหลเลยนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวไปส่งโรงพยาบาล
ก็มีคนที่หนีไปได้แต่จักรยานยนต์ก็ถูกทิ้งไว้

ชาวบ้านแตกตื่นกันมากนะฮะเพราะว่ามีการได้ยินเสียงคล้ายกับปืนดังด้วย
บางคนก็หนีเข้าบ้านกันแต่ว่าบางคนก็หนีไปไหนไม่ได้
เพราะว่าชุมชนแถวนี้คุณลุงคุณป้าบอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนสูงอายุ
ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง กลางวันเนี่ยเขาก็นั่งกันอยู่แถวใต้ทางด่วนแบบนี้นะฮะ
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ผู้สูงอายุบางคนอยากวิ่งหนีก็วิ่งหนีไม่ทัน
หรือว่าวิ่งหนีไม่ได้นะคือปกติจะเดินกันยังต้องช่วยพยุงอะ
บางคนต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันแต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครถูกลุกหลง
ชุนละมุนรถก็ติด แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร

มันเป็นเหมือนปืนอะที่มันเอาออกมายิงอะ
ป้าเห็นเขานั่นแล้วป้าก็กลัวเขาวิ่งเข้าบ้านเลย
แตกตื่นก็กลัวโดนลูกหลงกันอะ
แต่ก็ยืนดูกันบ้างก็บางคนก็เข้าบ้านเขาก็กลัวโดนลูกหลง
ป้าก็เข้าบ้านกลัวโดนลูกหลง

ก็ใช่น่ากลัวอย่างลุงเขาก็ลุกไม่ทันนะ

ก็วิ่งกันเนี่ยไล่เกาะกลางนี่หมดเลยตีกันตรงนั้นรถก็ติด
แล้วก็อีกฝ่ายนึงก็บอกเข้ามาสิเข้ามาสิทางอีกฝ่ายนี้เข้าไป
ก็มีปืนมีทั้งมีดทั้งปืนอะ
พันตำรวจเอกสาตรารอดรัศมีภูมิกับการสอนอทุ่งมหาเม
บอกว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเรื่องอุกอาจมากนะฮะ
มาทะเลาะวิวาสกันกลางถนนใช้อาวุธแบบนี้นะครับ
ก็กำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีอยู่นะฮะ